เป็นหนึ่งบนถึงประจา
ไม่เคยลืมคำคนลำลู
กจ้า

การร้องเพลงนี้ครั้งแรกของคุณกุ้งเลยนะครับ
ในชีวิตเลยเหมือนคนที่แบบว่า
ได้รถป้ายแดงมาคันใหม่ไม่เคยขับเลย

ร้องด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง

ปกติเสียงดีกว่านี้เยอะนะครับ
เพลงนี้ร้องแบบว่ากล้ากลัวนะครับคุณกุ้ง
แต่ก็สามารถร้องจนจบเพลงไปได้นะครับ
ถือว่าเก่งมากเหงื่อแตกเลยนะคุณกุ้ง

ถือว่าโอ้โหเป็นการร้องครั้งแรกที่แบบเนียนเลย

อยนะอย่างคำว่าก็ใช่อะไรแบบนี้

พี่เอก็นั่งฟังแล้วก็เคาะจังหวะไปด้วย
ปากก็ร้องตามอยู่เป็นไงบ้างคะพี่เอ
หลังจากที่เปิดให้ภรรยาฟังทุกเช้าเลย

คำนี้ผมก็ไม่มั่นใจเพราะผมก็ฟังผ่านครับ
ค่ะก็งั้นก็มาฟังคำเฉลยพร้อมกัน

ขอให้ผ่านเพลงนี้ไปให้ได้นะครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้อง

โอ้ยเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ

โอ้โหร้องครั้งแรกร้องถูกต้องหมดเลยทุกคำนะครับ

จากเพลงสาวบางกรวยนะครับ
ของคุณออนอรดีนะครับ

ก็อาศัยที่ว่าเป็นคนมีพรสวรรค์เลยแหละครับ

ร้องก็ร้องได้ไม่ผิดเลยนะครับคุณกุ้ง

ถึงจะขายของไม่ได้

แต่พี่กุ้งก็ยังมีพลังใจเต็มที่เลย
นั่นคือพลังใจที่ได้มาจากครอบครัวนะพี่กุ้ง

เป็นยังไงพี่กุ้งขาเรื่องอาหารการกิน

ก็ตอนที่แฟนล้มป่วยแล้ว

คือเขาทำอะไรไม่ได้เลยเดินไม่ได้

เดือนเต็มที่กุ้งไม่มีรายได้เลย
แล้วลูกเต้ากินอะไรกันนะคะตอนที่ลำบาก

ต้มข้าวใส่เกลือ
หลักๆเลย เพราะว่าเรา

เราก็ต้องให้ลูกกินแบบนี้ไปก่อน

สามมื้อเลยต้มหม้อใหญ่ต้มให้ข้าวเละหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ. ให้มันบาน
จะได้กินง่าย มีใส่หมู
สักนิดไหมไม่มีไม่มีเลย อย่างน้อย ใส่เกลือหน่อยให้พอมีรสชาติ ไม่มีแต่ ให้มันมี
ชาติเค็มนิด เห็นบอกน้ำหนาวนี่เขาเป็น เป็นเด็กไม่ค่อยยิ้มเลย

เขาเครียดมั้งเห็นเราเป็นแบบนี้เห็นพ่อแม่เป็นแบบนี้
เขาก็เลยเหมือน เขาเหมือนเขามีความกลัวเนอะ
พ่อก็หากินไม่ได้แม่ก็หากินคนเดียว
แล้วแม่จะอยู่ยังไงแม่จะเลี้ยงพวกเขายังไง
เขาก็ถามนะเขาก็ถามกุ้งอยู่ว่าแม่เหนื่อยไหม แม่กลัวหรือเปล่า
พ่อทำไม่ได้แล้วพ่อทำงานไม่ได้แล้วแม่กลัวหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเขามีคำถามถามพี่กุ้งเหรอว่าพี่กุ้งกลัวหรือเปล่า

ฟังแม่นะลูก แม่คนนี้ อยากบอกกับลูกๆ แล้วก็เอด้วยนะ
ไม่ต้องกลัวตราบใดที่ฉันยังมีลมหายใจอยู่
ทุกคนในบ้านจะต้องไม่อด ทุกคนในบ้านจะต้องอยู่ดีกินดี
ถึงแม้ว่าฉันจะเหนื่อยแค่ไหนฉันก็ยอม
ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามีกันค่ะ
ก็เป็นคำบอกกล่าว
ของคุณแม่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย

โอกาสเนี่ยก็มีมากขึ้นทีเดียว
น้ำหนาวครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ

ใช่เขาโตมาในโลกยุคใหม่แล้ว

นักกีฬาในโลกยุคของน้ำหนาว

ขอให้ฝึกฝนแล้วก็เป็นได้จริง
อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับเดี๋ยวจะให้คุณแม่แข่งขันเกมแล้วไหนลองยิ้มหวานให้คุณแม่ดูสักทีนึงสิ รักคุณแม่ไหม ยิ่งเห็นคุณแม่เหนื่อยน้ำหนาวยิ่งต้อง รักครับ
ตั้งใจเรียนนะรู้เปล่า นะช่วยคุณแม่เป็นอีกแรงหนึ่งถ้าไม่อยากให้คุณแม่ลำบากเยอะ

ก็มาไกลพอสมควรทีเดียวนะครับ

ตัวช่วยสุดยอด

พี่เอค่ะฝากให้กำลังใจพี่กุ้งสักนิดนึงค่ะพี่

ให้กำลังใจภรรยาแต่ว่าตัวเองน้ำตาคลอเลย

ดูที่ทั้งคู่อยู่นะคะ

ในทางกลับกันแล้วมองพี่กุ้ง
คือพี่กุ้งนำมาในรอบนี้เชื่อไหม
ว่าดูเหนื่อยกว่าครั้งแรกที่เราเจอกันไปมากเลยทีเดียว
แสดงว่าพี่กุ้งคงจะเหนื่อยมากจริง

จากพี่เอที่เป็นสามีที่น่ารักนะคะ

เป๊กทางเราคุณป่าก็อยากให้กำลังใจพี่กุ้งนะ
ขอให้ร้องได้ เยอะที่สุดเท่าที่พี่กุ้งจะทำไหวนะคะ ค่ะ
ช่วงที่เงินทองหายากแบบนี้นะครับ
ตั้งใจดีนะครับมีโอกาสอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วนะครับ

ถึงเพลงที่สี่แล้วนะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
เอาละครับ
นี่ก็คืออินโทรเพลงที่สี่นะครับคุณกุ้ง

เพลงใต้ใช่ไหมคะไม่ค่อยได้ฟังเลยอะ

ตัวช่วยเนี่ยก็คือเอาไว้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตอนนี้นะครับทิ้งเงิน สี่หมื่น ไว้นะครับต้องการ หกหมื่น เท่านั้นนะครับตัวช่วยล่ะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าตัวช่วยค่ะเอาไว้ใช้ในเวลาแบบนี้ค่ะเวลาคับขันค่ะ ครับ
ตัวช่วยนะครับ ทั้งหมดสามแผ่นเลือกใช้ได้แผ่นแรกคุณกุ้งเลือกแผ่นไหนครับ

แผ่นที่สี่นะครับมาดูกันนะครับถ้าเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับจะดีที่สุดหรืออย่างน้อยได้ร้องเพลงเก่งของตัวเอง นะครับตัวช่วยแผ่นที่สี่นะครับก็คือ ค่ะ
ตัวช่วยแผ่นที่สี่นะครับคุณกุ้งเลือกได้ ร้องผิดได้หนึ่งคำครับ

ร้องผิดได้หนึ่งคำหมายความว่าจะต้องร้องถูกทั้งหมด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

ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งคุณกุ้งเลือก

ร้องได้
ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต